เมื่อเขาไปเห็นดวงไฟประหลาดลอยไปลอยมาอยู่ในบ้าน
เขาเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นดวงจิตของหุ่นพยนต์ค่ะ
ที่เขาเลี้ยงบูชาเอาไว้เพื่อดูแลบ้านค่ะ นี่คุณผู้ชมดูนี่นี่

นี่ค่ะเป็นดวงไฟแบบนี้นะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้
ดวงไฟลักษณะกลมเคลื่อนไหวไปมาอยู่หน้ากล้อง
มันเหมือนมันหมุนด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นมาก็ได้นะ

ทีนี้ดวงไฟดวงนี้ปรากฏขึ้นมาตอนเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ
ของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าของคลิปค่ะนายจักรพงศ์เหรนปกนะคะ
อายุสามสิบแปดปีเขาเป็นเจ้าของบ้าน

เขาเล่าว่าคือตอนแรกเนี่ยเพิ่งจะติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้าน

ต่อมามีเพื่อนได้ติดกล้องวงจรปิดใหม่

เขาก็เลยลองเปิดแอปพลิเคชันของกล้องวงจรปิดในโทรศัพท์มือถือดู
ปรากฏก็เจอภาพอย่างที่เห็นนะคะ

ก็บอกว่าเป็นแมลงบินมาเล่นไฟหรือเปล่า

มันมีลักษณะของการขยับปีกหรือเปล่า ใช่

แต่ว่าส่วนตัวเจ้าของบ้านพี่เขา
เขาเชื่อว่าเป็นดวงจิตหุ่นพยนต์
ของหลวงพ่อเจด วัดหนองหินกาญจนบุรีครับ
ที่เขาบูชาเลี้ยงไว้
ให้ช่วยดูแลและคุ้มครองบ้านเรือนเนี่ยค่ะ
ที่เขาเอามาโชว์เนี่ยฟังพี่เขาเล่าหน่อย
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่พายมงคล
พี่ภัยมงคลนี่คือคืออะไรคะ
เป็นหุ่นพยนต์ที่เอาไว้เฝ้าบ้านที่นี่ครับ
ค่ะหุ่นพยนต์อันนี้พอจะบอกได้ไหมคะ
ว่าเป็นหุ่นพยนต์ที่เราไปบูชามาจากที่ไหนยังไงคะ
พอดีมีน้องที่รักผมอยู่คนหนึ่ง
ให้หุ่นพยนต์มาเอาไว้เฝ้าบ้านเอาไว้ดูแลบ้าน
เพราะหนึ่งบ้านผมจริงอยู่หน้าวัด
แต่ทีนี้ปุ๊บทีนี้แถวนี้กลางคืน
มันก็จะเปรี้ยวมันจะมืดมันเงียบมากครับผม
น้องก็เลยให้หุ่นพยนต์ไว้เออพี่เอาไว้มาดูแลนะ
หุ่นพยนต์เป็นการใช้ไม้หรือหินมาแกะสลักนะคุณนะ
แกะสลักเหมือนเป็นตัวคนหรือว่าแทนผู้ตายอะไรอย่างนี้นะฮะ

คือพี่คนนี้เขาเชื่อสุดใจเหมือนกัน

แถวบ้านเนี่ยมันมีอะไรแว๊บมีแสงมีเสียงมีอะไรไม่รู้แปลก
ลกมาตลอดเวลาแล้วก็ชอบมีหมาหอนตอนกลางคืน
ถูกค่ะสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาบอกเห็นเป็นประจำ
ทุกครั้งเนี่ยจะเกิดอาการขนลุกขนชันขึ้นมาทันที
ซึ่งเรื่องแบบนี้ตัวเขาเองก็หาคำตอบไม่ได้

ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วย
ทีนี้เขาทิ้งท้ายกับทีมข่าวไว้ด้วยแบบนี้นะคะ
บอกทีมข่าวไว้อยากเห็นสิ่งลี้ลับนะแวะมาสิ
แวะมาที่บ้านของเขาเนี่ยตอนกลางดึกคือ
คือเขาบอกแบบนี้เพราะทีมข่าวเราถามเราซักไง

เขาบอกมาสิพี่มาดิพี่ลองมาอยู่บ้านผม